เดี๋ยวมาดูความทุกข์ของพ่อค้าแม่ค้า

ประชดเอาสลากมาขายแปดสิบเลย

ว่าเขาซื้อมานะเก้าสิบกว่าบาท
ท ขายแปดสิบแบบนี้มันดีต่อผู้บริโภค
แต่บอกว่าทำไมรัฐบาลทำแบบนี้

วันที่หนึ่งตุลาคมครับในตลาดเทศบาลเมืองชัยนาธ

พบว่ามีแม่ค้าบางรายขายแบบขาดทุน

แม่ค้ารายหนึ่งบอกว่าราคาสลากงวดนี้รับมาฉบับละเก้าสิบ
ขอไปครับ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ บาทแล้ว
แล้วมาห้ามขายเกินแปดสิบเนี่ยขาดทุนเห็น

แต่ที่ตัดใจขาย แปดสิบ บาทเนี่ย
เพราะมองว่ารัฐบาลแก้ปัญหาไม่ถูกต้อง

หลังจากออกมาตรการให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหรือบัตรคนจนเนี่ย
สามารถกดโคต้าเสรีได้ไง

แม่ค้าเขาบอกถ้าทำแบบนี้เนี่ย
โอ้โหที่ไปกดคิวกันทะเลาะกันไม่เลิกหรอก

ประชดค่ะประชดหวยวันนี้ ตอนนี้นี่
ตอนนี้นี่หวยใบละกี่บาทแล้ว
ตอนนี้ราคาสูงมาก
เก้าสิบสี่บาทใช่ไหม เก้าสิบสามเก้าสิบสี่วันนี้ขายแปดสิบ อืม

บอร์ดช่วยด้วยนะคะบอร์ดสลากกินแบ่งรัฐบาลจ้า
เกิดจาก บอร์ดของสลากเพิ่มหวยให้ประชารัฐ
แล้วก็มายุบสลากของคนเก่าเนี่ยไปเข้ากับดิจิตอล
ซึ่งบอร์ดใหญ่ทำไม่ค่อยถูกเรื่องนี้
แล้วสลากก็ทำให้คนใหม่คนเก่ามาตีกัน

เพิ่มคนต้องเพิ่มหวยด้วยค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขารู้สึกและเข้าใจแบบนี้

แล้วไอ้ราคา เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่ บาทเนี่ย
คือซื้อมาจากยี่ปั๊วซาปั๊ว
แล้วจะไปขายยังไงแปดสิบแต่นี่แบบโมโหแล้วอะ
แม่ค้ายังบอกถึงปัญหาเวลาไปกดโคต้าเนี่ย
มันไม่พอเข้าไปถึง สองสาม นาทีหมดแล้วนะ

สุดท้ายก็ต้องอย่างที่บอกไปซื้อ เก้าสิบสาม บาท เก้าสิบสี่ บาท

ฮะก็เรียกร้องรัฐบาลได้ไหมแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะครับ

ขายมาเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ

การแก้ปัญหาเรื่องสลากเกินราคาเนี่ย
ทำไปทำมาพอดิจิทัลขายดี

เพราะมันก็จะมีคนได้รับผลกระทบอยู่ในวงจรนี้